พูดถึงเรื่องของแรงงานต่างด้าวแน่นอนว่าถ้าหากว่าเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
ก็จำเป็นที่จะต้องปราบปรามจับกลุ่มอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดทางตำรวจน้ำสตูนก็จับพม่า
รวมแล้วเจ็ดคนทั้งหมดหลบหนีเข้าเมือง
นั่งเรือเข้ามาทางมาเลเซียนะคะ
ส่วนคนขับเรือชาวไทยเขาอ้างบอกว่า
เนี่ยเพิ่งทำครั้งแรกแต่มาถูกจับก่อน
อีกที่หนึ่งตำรวจพยาวสนที่กำลังนะคะ
กวาดล้างแรงงานพม่าที่เข้าไปทำงานภายในมหาวิทยาลัย
เพื่อเป็นการป้องกันและป้องปรามแรงงานที่มาอย่างผิดกฎหมายนะคะ
โดยพลตำรวจตรีสงวนโรงสะอาดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา
พร้อมด้วยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็อาสาสมัครรักษาดินแดนรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ นาย
ส่วนที่กำลังการเข้าตรวจค้นและตรวจสอบแคมป์คนงานก่อสร้าง
ในพื้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยพยาวค่ะ
ซึ่งก็เป็นแรงงานชาวพม่าที่มาอาศัยอยู่จำนวนมาก
โดยจากการตรวจสอบใบอนุญาตการทำงานแล้วก็หาสารเสพติดกับแรงงานดังกล่าวเนี่ย
พบว่าแรงงานส่วนใหญ่ก็มีใบอนุญาตถูกต้องมานะคะ

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเฝ้าระวังคอยตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
เพื่อป้องปรามไม่ให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาก่อปัญหาอาชญากรรมแล้วก็การกระทำที่ผิดกฎหมายของไทย
ค่ะ ครับทางด้านของพันตำรวจโทสันติพงศ์พันธ์สวัสดิ์สารวัตรสถานีตำรวจน้ำสตูลและก็ทหารน่ะ
นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มเรือประมงพร้อมด้วยพม่าเจ็ดคน
บริเวณเกาะลิมาตำบลตันหยงโปที่อำเภอเมืองสตูน
หลังได้รับแจ้งว่ามีเรือประมงบรรทุกบุคคลต้องสงสัย
ก็มีการนำเรือเข้าไปเทียบเพื่อขอตรวจสอบ
พบเรือดังกล่าวมีนายอันนันต์หมันลิเละอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
แล้วก็พบชาวพม่าด้วยนะครับพร้อมกับกระเป๋าเดินทาง
สอบถามไม่มีบัตรเข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องถูกจับกลุ่มทั้งหมด
มาที่ตำรวจน้ำสตูนดำเนินการต่อไปนะครับ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ทราบว่านายอนันต์หมาลิเละซึ่งเป็นคนขับเรือเนี่ย

ขับเรือไปส่งชาวพม่าที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย
โดยจะมีคนมารอรับอีกทอดหนึ่ง
ชาวพม่าทั้งหมดก็ลงเรือประมงที่บ้านบากันเคยช่วงเช้ามืดของวันนี้
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งขับเรือรับจ้างแบบนี้เป็นครั้งแรก

ชาวพม่าบอกว่าต้องการเดินทางเข้าไปทำงานที่มาเลเซียเนื่องจากรายได้ดี

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบปากคำคนขับเรือ

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจะขยายผลไปถึงนายหน้าด้วยนะ
ที่เป็นคนนำแรงงานเหล่านี้มา
เก็บหัวคิวนะแล้วก็พามาเป็นทางผ่านไปสู่มาเลเซียต่อไปนะครับ